เอาล่ะคุณผู้ชมมาตลอดกินกันได้แล้วนะคะ
ใครที่อยากทานอะไรแบบ เดี๋ยวเป็นอะไรฮะ

แซ่บนัวรสแบบเลิศต้องพาไปร้านนี้เลย
ชื่อร้านส้มตำเศรษฐีตำทีสามครก

ตำหรือตีละนาดก็ไม่รู้เหมือนกัน

ค่ะ พี่จิม เฮงพรีเซนเตอร์หน่อย
นี่แหละคุณผู้ชมลีลาการตำนี่นะคะ
คือร้านส้มตำเศรษฐีค่ะ
อยู่ข้างถนนฮารินสุดนะคะ
ใกล้สถานีขนส่งตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

โดยมีนางบันทิตาเอื้อหญิงศักดิ์หรือว่าเจ๊เจี๊ยบค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ลงมือตำเองเลยนะจ๊ะ

ส้มตำนี้นะคะมีเมนูเด็ดมากกว่าสี่สิบรายการค่ะ
ตำปูม้าทะเลแบบสดรวมทั้งต้มย่างนะคะ
โอ้โหอีกหลากหลายเมนูเน้นไปที่อาหารที่มันสะอาดสดใหม่อร่อยราคาเป็นกันเอง
ก็เลยมีลูกค้าอุดหนุนทุกวันเลยจนเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ต้องเปิดตำที สองถึงสาม ครกพร้อมกันเพราะเดี๋ยวทำไม่ทันลูกค้ารอนาน

มือสามครกคุณคิดเอาสิ
เจี๊ยบบอกต่อด้วยนะคะว่าขายส้มตำแบบนี้มานานแปดปีแล้วค่ะ
โดยจะขายตามถนนคนเดินแล้วก็ตลาดม่วนใจ
หลังเทศบาลเมืองพยาววันศุกร์เสาร์อาทิตย์
และตอนกลางวันก็มาเปิดร้านส้มตำเศรษฐีข้างถนนหารินสุด
ใกล้สถานีขนส่งแห่งนี้โอ้โหเอาเวลานอนที่ไหนเนาะ
ขายดีเหลือเกินนะคะแต่ละเมนูนี่ก็จะอร่อยทุกอย่างเลย
เขาบอกถ้าได้ทานกับข้าวเหนียวร้อนอย่างนี้นะโอ้ยแซ่บอย่าบอกใครเลยจ้า
เป็นน้ำจิ้มมะคามคั่วง้าไซนะจ้ารับรองเหมือนไทยนะจ้า
บอกว่าแซ่บไม่ได้นะเพราะว่าต้องบอกว่าล่ำขนาด ลำแต่แต่
ไก่ย่างอบน้ำผึ้งใช่ไหม โอ้น่ากินมากแต่ละเมนูนะคะ
เยอะมากเลยอย่างที่แปะไว้ข้างกำแพงนี่แหละค่ะเลือกทานกันได้เลย
สำหรับชื่อร้านส้มตำเศรษฐีเนี่ยนะเจ๊เจี๊ยบเล่าให้ฟังบอกว่า
พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดป่าศักดิ์ป่าคำเป็นผู้ตั้งชื่อร้านให้
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเพราะว่าได้ไปออกโรงทานกับทางวัด
ร่วมกับกรยานมิตรสายบุญค่ะก็เลยได้ชื่อร้านส้มตำเศรษฐีขึ้นมา
เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วย
ใครสนใจอยากจะไปลองทานเมนูแซ่บแบบนี้ลำแต้แบบนี้นะคะ
ไปเลยค่ะตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มของทุกวันนะคะ
ร้านส้มตำเศรษฐี

ใช่จ้า อีกครกนึงแตกไปแล้วคุณ
ขายดิบขายดีอย่างกะตีละนาดอย่างที่น้องใบตองบอก

สามครกไง
ขายดิบขายดีจริงนะครับตามชื่อเลย
ส้มตำเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐี